คุณผู้ชมครับมีอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องของคนที่ไปเติมน้ำมัน
แล้วเขาก็ร้องเรียนเรื่องนี้ผ่านทางโลกโซเชียลด้วยนะครับ
บอกว่าใสแจ๋วเลยโดนกันทั่วหน้าปั๊มในตำนาน
ทำรถพังเสียหายไปทั้งสิ้นเจ็ดคันนะครับ
กรอกใส่ขวดซิแล้วก็เห็นว่ามันใสแจ๋วจริงเลยนะครับ
กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์นะครับ
กับการที่มีคลิปเหตุการณ์ณปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมา
ผู้ใช้รถใช้ถนนเข้าไปเติมน้ำมัน
แล้วรถคู่ใจเกิดเสียหายถึงขั้นไม่สามารถขับได้เลยนะครับ
โดยมีรถยนต์เสียหายเจ็ดคัน
และพบว่าน้ำมันที่เติมไปมันไม่ใช่น้ำมันจริง
แต่คุณดูเขาบอกสีมันใสเหมือนน้ำเปล่าเลยนะครับ
ทำให้ขอให้มีการเร่งตรวจสอบแล้วก็กวดขันกันเรื่องนี้
และเขาบอกว่าอาจจะเกิดจากการรั่วซึมหรือเปล่า
คือที่เก็บจุดที่เก็บน้ำมันเนี่ยตรงนี้

แล้วเป็นน้ำมันซึมเข้ามาในส่วนตรงนี้หรือเปล่า
เขาบอกว่าอยากให้มีการตรวจสอบกัน
เขาเอาเรื่องนี้มาโพสต์ทั้งหมด
รวมตัวกันผู้ประสบภัยช่างทำไม่ได้

สาเหตุจากการเติมน้ำมันแต่ได้น้ำมาแทนนะครับ
เอาเรื่องนี้นะครับหลังจากที่มีการถูกโพสต์ไปแล้ว
แล้วก็มีการเข้าไปแจ้งความกับตำรวจเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่ารถมันพังเสียหายใช่ไหมฮะ
ก็มีการขอว่าใครจะออกมาแสดงความรับผิดชอบ

บางจากชี้แจงและขอโทษถึงกรณี

บางจากสาขาถนนสาย สามศูนย์สี่ กบินบุรีปักทงชัย
่งหน้าไปจังหวัดนครราชศรีมาที่เติมน้ำมัน
ซึ่งมีส่วนผสมของน้ำจำนวนมาก
ทำให้รถของลูกค้าเสียหายรวมเจ็ดคัน

ผู้ประกอบการรายย่อยที่บริหารปั๊มน้ำมันดังกล่าว
ได้ดูแลลูกค้าที่ได้รับผลกระทบอย่างใกล้ชิด

และพร้อมรับผิดชอบค่าเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ
ระหว่างนี้ผู้ประกอบการกำลังอยู่ในช่วง
ของการตรวจสอบรายละเอียด
ว่าสาเหตุนั้นมันเกิดจากอะไรกันแน่นะครับ

ก่อนให้บริการต่อไปนะครับ
ตอนนี้นะครับก็ต้องมีการสอบถามไงคุณ

ส่วนที่มันออกมามันอาจจะเป็นน้ำจริงเนี่ยนะ
ก็ต้องดูว่าถังข้างในที่เก็บน้ำมันมันมีการรั่วซึมมาหรือเปล่า
น้ำมันมันซึมออกไปและมีน้ำเนี่ยมันซึมเข้ามาแทนหรือเปล่าเนี่ยนะครับ ค่ะ

ใช่ เดี๋ยวเรื่องนี้ต้องหาคำตอบอยากรู้เหมือนกันนะคะ